ไปภาคอีสานอยากจะให้ไปเที่ยวที่นี่
เขาบอกว่าเป็นทะเลอีสานเลยนะคะคุณ

แล้วก็คนนิยมไปเที่ยวกันแล้วก็ไม่แค่นั้นนะคะ

แล้วก็เป็นวัดเป็นวาให้ไปสักการบูชา

พระธาตุพนมวรมหาวิหาร

จะทำรอกขึ้นมาให้ประชาชน

ซึ่งก็จะมีน้ำอบน้ำหอมอะไรต่าง

ส่งน้ำที่ขันเรียบร้อย

ไปจนถึงความสูงห้าสิบสามเมตร
เพื่อที่จะไปส่งน้ำ

ถามว่าเคยทำแบบนี้กันไหมดิฉันเชื่อเลยว่า
น้อยมากหรืออาจจะไม่เคยเลยจริงนะ

ในช่วงของสงกรานที่ผ่านมาด้วยนะคะ

ใครที่ไม่ได้มีโอกาสไปช่วงสงกราน

เขาก็จะมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายแหละนะคะ
ส่วนไปที่วัดแล้วไม่พอนะคะ

หาดแห่ค่ะถือว่าเป็นหาดกลางน้ำโขง

เป็นบรรยากาศสุดลูกหูลูกตา

เขาก็จะมีกิจกรรมกลางน้ำ

แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาจะเล่นเป็นอะไรนะดิฉันก็ไม่แน่ใจ
คือดัดแปลงไปหลากหลายรูปแบบ

เขาบอกว่าสร้างรายได้ไม่ต่ำกว่าวันละหมื่นถึงสองหมื่นบาทเลยนะคะคุณ เออ อันนี้เราก็นำมาเล่าให้กันฟังว่าแบบเวลาที่มีการท่องเที่ยวอะไรเนี่ย พ่อค้า แม่ค้า รายได้ดีเชียวคนเยอะด้วยนะ โอ้โฮ ดีจังค่ะ อืม